หมึกทะเลเนี่ยที่ผ่านมาคงจะเห็นข่าวกัน
ได้รับความนิยมเลยหมึกช็อตใช่ไหม

แล้วทีนี้อยากให้คุณคุณผู้ชมได้เห็นภาพนี้หน่อยนะคะว่า
เจอแบบนี้แล้วยังจะกล้าทานกันอยู่หรือเปล่าค่ะ
นี่คือพยาธิหมึกนะจ๊ะ พยาธิของหมึกนะจ๊ะพยาธิหมึก คือจะพยาธิของหมึกจ้ะหมึกหมึกดิบๆนะจ๊ะ

หน่อย โอ้ดิ้นดุกดิก
เอาจริงเรายังไม่รู้หรอกว่าเป็นพญาติหมึกจริงหรือเปล่า

รายหนึ่งเขานำมาโพสต์เอาไว้ค่ะ

สำหรับคนที่ชอบกินหมึกดิบพยาธิชูหัวหางดุ๊กดิ๊กเชียว
ดุ๊กดิ๊กจริงอะ ใช้คำว่าน่ารัก

ใช่จริงค่ะในคลิปจะเห็นเป็นเส้นสีขาว

แล้วก็เรียงกันดิ้นดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่บนฝ่ามือ
ซึ่งสาวเจ้าของคลิปเขาเชื่อว่าที่เห็นเนี่ยมันมันอาจจะเป็นพยาธิในในหมึกอะนะคะ
เราก็เลยไปถามข้อที่จริงมาให้คุณผู้ชมค่ะ

เราติดต่อสอบถามไปที่อาจารย์ออส

บอกหน่อยสิมันคืออะไรกันแน่
อาจารย์ออสในวีรชัยพุทธวงศ์นะคะ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์

บอกค่ะว่าที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่พญาติในหมึกนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าสิ่งที่เห็นนี้คือสเปิร์มอสุจิหมึก

ถามว่าทานได้ไหมอาจารย์ออสบอกทานได้

แต่เอาจริงถ้าอยากจะทานนะแนะนำให้ปรุงสุกดีกว่า
ปลอดภัยนะคะจะได้ไม่ต้องไปดิ้นดุ๊กดิ๊กแบบนี้
เราคิดดูสิคือมันไม่ใช่มีแค่ตัวนี้ไง

เชื้อแบคทีเรียหรืออะไรที่เรามองไม่เห็น

ไม่กล้าทานเลย